ร้ายนั้นมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับ แล้วก็
คนร้ายนั้น มีลักษณะของมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ แล้วก็ลักษณะของทองรูปพรรณที่ได้ไปน้ำหนัก
ยี่สิบแปด บาทเนี่ยนะครับ ก็มีลักษณะพิเศษก็คือที่ทองนั้นจะมีปั๊มตัวอักษรคำว่าอนันต์นะครับ
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เขียนไว้ว่า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เค แล้วก็มีคำหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นหากท่านใดพบว่าใครมีทองคำที่มีลักษณะพิเศษเหล่านี้มาขายเป็นจำนวนมาก
ก็ขอให้แจ้งให้เจ้าที่ตำรวจทราบเพื่อตรวจสอบด้วยครับ
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณทางพี่น้องประชาชนนะครับ
หลายท่านก็ได้แจ้งเบาะแสเข้ามาเป็นประโยชน์มากนะครับ
บางคนเห็นลักษณะท่าทางแล้วบอกว่าลักษณะรถแบบนี้เป็นลักษณะของรถอะไร
ลักษณะของการสวมใส่ เสื้อผ้าหรือว่าอะไรเนี่ยครับเป็นประโยชน์มากครับ
ก็ท่านใดมีเบาะแสนะครับแจ้งมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า นะครับ
จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเพื่อเราจะได้จับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ขณะนี้รางวัลนำจับนะครับสำหรับ
พี่น้องประชาชนที่แจ้งเบาะแสไปถึงการจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
มีผู้ที่ลงขันร่วมนะครับรางวัลนำจับขณะนี้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ
อีก หมื่นห้าพัน บาทนะครับขณะนี้มียอด สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
ก็ขอพี่น้องประชาชนช่วยทำหน้าที่เป็นผู้ที่ชี้เบาะแสในการจับกลุ่มคนร้ายด้วยนี้
คนร้ายรายนี้ด้วยครับ พฤติกรรมของคนร้ายอะค่ะมีลักษณะแตกต่างจากคนทั่วไปยังไงบ้างคะจากที่เราดู
ผมถือว่า
คนร้ายรายนี้เนี่ยมีพฤติการที่โหดร้ายโหดเหี้ยม
แค่จะมาปล้นทอง แค่จะมาชิงทรัพย์ทองเนี่ย ฆ่าคนมากถึงขนาดนี้
แล้วก็คนที่ฆ่านั้นไม่ได้ไปต่อสู้ไม่ได้ไปขัดขวาง
แค่ยิงเพื่อเปิดทางเข้ามาในการชิงทรัพย์ ก็ยิงคนไปตั้งเจ็ดคนหกคนนะครับ
แล้วก็ในขณะทำการปล้นทรัพย์มีผู้หญิง
แล้วก็พาจูงเด็กมาก็ยังไปยิง ซึ่งไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย
ไม่ได้มาขัดฝางเลย ผู้ที่อยู่ในร้านเขาก็หลบเขาก็ซ่อน
เขาก็เปิดโอกาสแล้วแต่ก็อย่าไปยิงเขา รปภ ที่เดินผ่านตอนกลับ
ก็ยังไปยิงเห็นแค่รอปภก็ยิงลักษณะนี้ผมถือว่า
เป็นผู้ที่โหดร้ายมากครับเพราะฉะนั้นปล่อยให้ลอยนวลต่อไปไม่ได้
ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันทำหน้าที่เป็นตำรวจในวันนี้
จับกลุ่มคนร้ายรายนี้ให้ได้ครับ
ครับเนื่องจากในเรื่องนี้นะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วก็เห็นว่าคนร้ายรายนี้นั้นโหดร้ายมากนะครับก็กำชับให้เจ้าที่ตำรวจนั้นทำการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ แล้วก็ในการดำเนินการก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นใช้ความระมัดระวังด้วย
เพราะคนร้ายไม่ใช่คนร้ายจิตใจธรรมดาครับเป็นคนร้ายจิตใจโหดเหี้ยม
ขนาดประชาชนคนธรรมดาเขายังสู้เพราะฉะนั้นกับตำรวจก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับอันอันอันนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบและก็สืบสวนครับ
เดี๋ยวผลคืบหน้าประการใดก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะครับขณะนี้ตำรวจ หลายร้อยนายนะครับ
ขณะนี้ระดมกำลังกันในพื้นที่ ต่างคนต่างไปตรวจสอบต่างคนต่างไปสืบ
ต่างคนต่างไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมารวมกันเป็นระยะระยะครับเพื่อให้ได้คนร้ายโดยเร็วครับ
กับข้อมูลที่มานั้นเป็นประโยชน์ทั้งหมดครับแล้วก็ขณะนี้ตำรวจกำลังวิเคราะห์ข้อมูลครับ
แล้วก็ข้อมูลที่มานั้นจะถูกวิเคราะห์ แล้วก็จะเอามา synchronize คือเอามาเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน
แล้วก็จะทำให้เป็นประโยชน์ในการสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายครับขณะนี้
มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
อยู่ระหว่างการดำเนินการสืบสวนกันต่อครับ ท่านวิรชัยคะสำหรับร้านทองเนี้ยค่ะเคยถูกซ้อมไปเอกซ้อมแผนในเรื่องการถูกปล้นไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อน แต่คราวนี้เหมือนกับคนร้ายเนี่ยมาปล้นซ้ำในร้านที่มีการซ้อม และมีการหลบหนีไปคนละทางกับที่แผนที่ซ้อมด้วย คิดว่าคนร้ายน่าจะมีความรู้หรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการซ้อมแผนนี้ไหมคะ ขอฟันธงกัน

เหตุก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน ต้องมาดูลาดเราอย่างแน่นอน ตรงนี้นะครับขอความร่วมมือ
พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่ประ

เคยมีคนที่มีลักษณะแบบนี้เข้ามาดูลาดเราก่อนหรือไม่
ถ้ามีแจ้งให้ทราบด้วยนะครับเพราะในช่วงที่มาดูลาดเรานั้น
คงจะสามารถมีกล้องที่จะเก็บลักษณะหน้าตาเขาได้ชัดเจน

คนร้ายครับ ท่านครับพฤติกรรมที่ค่อนข้างโหดแบบนี้เนี่ยเรามีการจำกัดกลุ่มหรือจำกัดว่าน่าจะเป็น คนคนที่เคยก่อเหตุมาที่ไหนบ้างหรือเปล่าหรือยังครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางในการสืบสวนของทีมสืบสวนประเด็นหนึ่งครับ
มีหลายประเด็นครับที่เราเอามาประกอบกันแล้วก็เป็นใช้แนวทางในการสืบสวน
และเมื่อทุกอย่างมาประกอบกันยิ่งข้อมูลมากก็ยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น
และยิ่งกำหนดทิศทางในการสืบสวนได้ก็เรียกกระชับยิ่งขึ้นครับ
จะทำให้การสืบสวนนั้นเร็วยิ่งขึ้นครับ
ก็ขอเรียนนะครับว่าเรื่องนี้ทำอย่างเป็นระบบครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำแค่ในห้างครับขณะนี้เนี่ยเราทำทั้งจังหวัดสระบุรีและลพบุรี
ภาพรวมเลยครับเพราะฉะนั้นเราทำครอบคลุมพื้นที่ครับ
ออกจากห้างแล้วเลี้ยวขวาไปครับ ย้อนศรไป จนถึงทางแยกครับ
ครับอันนี้อยู่ในการสืบสวนครับขอขอเก็บไว้ก่อนครับ
รู้จากภาพครับตามภาพที่เห็นครับ

ครับก็ขอเรียนนะครับว่าคนร้ายรายนี้เนี่ย
ด้วยความโหดร้ายของเขาเราจึงต้องจับกลุ่มตัวโดยเร็วนะครับ
และขณะนี้เราก็สั่งตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วด้วยครับ
เพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกพื้นที่หรือว่าหลบหนีออกไกลออกไปครับ
ครับลักษณะท่าทางตามภาพถ่ายตามคลิปที่เห็นนะครับ
น่าจะเป็นตัวชี้ได้ว่า เป็นคน กลุ่มไหนนะครับ
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดบ้าง ผ่านการฝึกในเรื่องใดบ้างมาครับ
ถ้าลักษณะแบบนี้ที่อาจจะเข้าข่ายคนที่เชี่ยวชาญอาวุธปืนหรืออาจจะเข้าข่ายการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐถ้าหากไปหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่หน่วยงานที่เป็นส่วนราชการหรือ หน่วยงานของรัฐเนี่ย
อ๋อที่นี่
การทำงานของทุกส่วนราชการนะครับ
ตำรวจกับทุกส่วนราชการนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันเลยครับ ประสานงานกันอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้น ที่นี่ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของการประสานงานครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นทีมเดียวกันเลยครับ
ใน ไม่ใช่เฉพาะ ส่วนราชการใดส่วนราชการหนึ่งครับ
ทุกส่วนราชการเราประสานกันครับแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดครับ
แล้วก็ท้ายสุดถ้าผลออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวคงจะทราบนะครับว่า
เราประสานกันอย่างไรยังไงบ้างนะครับ ก็เรียนนะครับว่า
เนื่องจากการประสานงานด้วยความ สะดวกเนี่ยนะครับ
จะสามารถทำให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วขึ้นครับ
บอกว่า ลักษณะท่าทางเนี่ยทำให้พอจะรู้ว่ากลุ่มไหนเนี่ย
ดงว่าตำรวจมีข้อมูลที่จะจำกัดได้แล้วว่า
ที่ก่อเหตุน่าจะมาจากกลุ่มไหนใช่ไหมครับ คนที่ก่อเหตุนั้น
จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกซ้อมยิงปืนมามากครับ ส่วนการซ้อมยิงปืนนั้นมีใครบ้างล่ะครับ
ที่ซ้อมยิงปืนมันก็มีคนธรรมดาก็ซ้อมยิงปืนได้นักแม่นปืนก็เป็นได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปดูในหลายอย่างนะครับหรือมือปืนรับจ้างที่แอบไปซ้อมยิงปืนบ่อยๆก็อาจจะเป็นได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ที่โฟกัสว่าคือว่าเป็นนักแม่นปืนยิงปืนคล่อง ครับ
ร้ายไปแล้วก็มีเพื่อนต่อเพื่อน โทรมาถามว่า เห็นบอกว่ามีจับได้แล้ว ครับ
ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนครับเดี๋ยวเอาข้อมูลมารวมกัน
แล้วก็มาหาจุดเชื่อมโยงครับ ขอบคุณครับ